บางคนเนี่ยก็มีความกลัวที่มันแตกต่างกันออกไปตอนเด็กคุณกลัวอะไรกันบ้างไหม
กลัว กลัวหลายอย่างเลยกลัวสุนัขกลัว กลัวอะไร ไม่ถามละนาน
กลัวกลัวกลัวถูกทำโทษ เออจะให้ดูน้องคนนี้
น้องคนนี้เขากลัว การ ฟังฟังถามทิ้งถามขว้างมากเลย มันอยู่ที่คำตอบคุณชนะ
คุณจะกลัวเหมือนน้องคนนี้ไหมเพราะน้องคนนี้เขากลัวการตัดผม
เฮ้ยตัดผมมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอลูก
โอ้โหตายแล้วนี่แค่จับตัดผมนะทั้งถีบทั้งกัด
เขาเรียกว่าปากกัดตีน
อย่างนี้คุณดูค่ะ น้องเขาเนี่ย โอ้ยต้องบอกว่าแสนสาหัส
น้องไม่ได้แสนสาหัสนะทั้งช่างทั้งคุณพ่อเนี่ยแสนสาหัสเหลือเกิน
จริงฝ่าเท้าข้างหนึ่งก็ถีบไปยังคนที่จับตัดผม
ส่วนคุณพ่อน้องก็โดนง่ำแขน น้องก็กัดแขนไปด้วยโอ้ยตายแล้ว
การตัดผมครั้งนี้เป็นการตัดผมที่แสนสาหัสมากหลังนี้คุณพ่อบอกว่าไม่พาน้องไปแล้วนะ
คือตอนนี้น้องผมยาวถึงเอวแล้ว พ่อบอกว่า เจ็บ ว่า เดี๋ยวก่อน อะไรจะขนาดนั้น
น้องไม่ต้องไปตัดแล้วถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตัดแต่จริงแล้วคือเด็กสมัยนี้เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กผู้ชายต้องผมสั้นแล้วนะ
เขาก็มีเหมือนกันบางคนเขาแบบเด็กผู้ชายแล้วเขาชอบผมยาวเขารักผมก็มี
อันนี้ก็เป็นความพึงพอใจส่วนบุคคล เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวน้องเขาอาจจะเลือกเองโตขึ้นนะดีไม่ดีโหตัดเองเลย
ใช่ไหมเดี๋ยวรอโตอาจจะเข้าใจกว่านี้นะคะ
น้องอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการ ตัดผมหรือเปล่านะ ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการตัดผมเข้าร้าน ตัดผมอยู่แล้ว ค่ะ